คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของน้อง
ชื่อดังพี่บี้สุกริตค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะพี่บี้แกไปเสี่ยงมา
สุ่มเสี่ยงคือแกไปมอบของนะคะ
ให้กับผอโรงพยาบาลนะคะ
อยู่ที่วัดนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะ
เป็นภาพตัวเองขณะกำลังตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
พร้อมโชว์ผลการตรวจนะคะซึ่งนั่นก็ออกมาเป็นลบไม่ติดโควิดนั่นเองนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบรรยายไว้ด้วยนะคะว่า
ไปเจอท่านผอโรงพยาบาลแม่สอดมาวันที่เจ็ดกันยายน
และกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วครับ มาตรวจอีกรอบปลอดภัย
ทั้งนี้นะคะยังมีแซวด้วยคุณผู้ชมนะคะ
ทิ้งท้ายบอกนะคะว่าปลสาวมาชวนเที่ยวได้แล้วนะครับ
ชวนเพียบเลยนะคะเข้าไปดูเนี่ยค่ะโอ๊ยไปเที่ยวกันไหมนี่นะคะ
หลายคนบอกว่าไปกินหมูกระทะกันนะคะ
บางคนบอกว่าขอเที่ยวทิพย์กันไปก่อนแล้วกันเนาะ
รวมไปถึงหลายคนก็เข้ามาแสงความยินดีนะคะที่พี่บี้รอดปลอดภัยค่ะ
แถมยังบอกให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะ
ซึ่งพี่บี้นะคะก็ส่งเป็นคลิปเสียงมานะคะ

จะเป็นยังไงไปฟังพี่บี้กันดีกว่าค่ะ
ก็คือผมไปเจอกับท่านผอแม่สอดนะครับ

ปรากฏว่า ปลอดภัยดีนะครับ

ขอขอบคุณนะครับแฟนๆทุกท่านที่เป็นห่วงด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากครับผม
ครับ ค่ะนะคะ ซึ่ง โทรไปถามล่าสุดนะคะก็ยังอยู่วัดอยู่ เลย เขาจะทำบุญเพราะว่าวันนี้วันพระค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ แล้วก็เป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยตาม ความ เชื่อ จริงๆขอได้หมดเลย ดาวพฤหัสเมื่อสักครู่นะคะ ยัง วนมาอยู่ ห้าเก้าหก สาธุนะคะ ค่ะ ล่าสุด อีก ยังไง จ๊ะ เอ อ อืมไหว้แบบขอคู่ขออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แจ๊คหรอ อ๋อ อ๋อ อืม เหรอ อุ๊ยนี่ ก็เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ความเชื่อส่วน บุคคลนะคะแต่ว่า ถ้าใครตามก็ไม่เป็นไรค่ะปรึกษาค่ะ ค่ะ อืม